ตามจุดต่างของบ้านสี่สิบจุดทีเดียว
ในบ้านของสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง
ค่ะซึ่งสองสามีภรรยาเจ้าของบ้านคนนี้นะคะ
เตรียมที่จะนิมนต์พระเข้ามาทำบุญและปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีนะคะ
โดยทั้งสองคนเชื่อว่าเกิดจากสิ่งลี้ลับค่ะ
นายประดิษฐ์ชิมรำและนางวิจิตราชิมรำสองสามีภรรยาชาวตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
ก็ต้องขนย้ายสิ่งของภายในบ้านออกไปไว้นอกบ้านหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณห้องนอน ห้องครัว และจุดต่างๆภายในบ้าน สี่สิบ ครั้งนะคะ ภายในเวลา สาม เดือนโดยไม่ทราบสาเหตุ
ทำให้สิ่งของและทรัพย์สินมีค่าถูกไฟไหม้เสียหายตอนนี้ไม่ต่ำกว่า สองแสน บาทแล้วค่ะ

ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความหวาดกลัวให้ทั้งสองคนเป็นอย่างมาก
จากจุดที่เกิดไฟไหม้ไม่มีสายไฟหรือว่าวัตถุที่จะก่อให้เกิดไฟไหม้ได้
ขณะนี้ต้องให้ญาติผลัดเปลี่ยนเวรยามกันนะคะตรวจตราสายไฟภายในบ้านตลอด
เพราะว่าหากเกิดไฟไหม้ปริศนาอีกจะได้ช่วยกันทันค่ะ
ส่วนสาเหตุเชื่อว่าเกิดจากอาถรรพ์หรือศัยศาสตร์
ขณะนี้เตรียมนิมนต์พระสงฆ์ไปทำบุญและปัดเป่าสิ่งไม่ดีตามความเชื่อ
พร้อมเตรียมติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งภายในบ้านและนอกบ้านนะคะ
เพื่อบันทึกภาพการเกิดไฟไหม้ว่าเกิดจากการลอบวางเพลิงหรือว่าสิ่งลี้ลับ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
แต่ว่ายังไม่สามารถระบุสาเหตุที่แน่ชัดได้ค่ะ